ถามทั้งสองท่านเวลาขับรถผ่านที่มันสร้างรถไฟฟ้าอยู่เนี่ย
กลัวไหมฮะ กลัวแอบกลัวนิดหน่อย
กลัวมันจะมีของตกลงมาไง มันเคยเป็นข่าวไง
ถูกต้องแล้วไปทับลงทับรถของเขาไป
นี่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ขับรถอยู่ดีคุณผู้ชม
โอ้โหหลังคายุบหลังคาฉีกแต่เขารอดมาได้นะไปชมภาพเลยครับ
นี่มันเป็นช่องโหวตลงไปจังหวะตรงคนขับพอดีด้วย
โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยคุณผู้ชมเป็นสภาพรถของผู้ชายคนหนึ่ง

ดูจากสภาพแล้วกระจกข้างหน้าก็แตกอยู่ฝั่งคนขับ

จากสภาพรถหลายคนคิดว่าโอ้โหต้องบาดเจ็บแน่นะสภาพนี้

ไปเจอเจ้าของรถคือพันธาโทธะนนพัฒน์ราชพลแสน
เป็นทหารสังกัดกองรักษาความปลอดภัย
ฐานทัพเรือกรุงเทพกรมรักษาความปลอดภัย
โดยบัญชาการนาวิกโยธินปรากฏว่า
เขาเนี่ยสภาพร่างกายปกติเลย
ไม่มีร่องรอยบาดแผลอะไรเลย

เหตุการณ์มันเกิด๓ทุ่มกว่าของวันที่สี่มิถุนายน

เขากำลังขับรถจากที่ทำงานในจังหวัดสมุทรประการ
่งหน้าไปยังพระขนงเพื่อกลับบ้าน

สังเกตเห็นรถเครนกำลังปฏิบัติงานอยู่
บริเวณที่เลนขวาสุดติดกับเกาะกลางถนน
แต่ไม่มีไฟส่องสว่างเพียงพอมันมืดไง

จังหวะนั้นแท็กซี่ขับมาอยู่เลนซ้ายสุด
ซึ่งรถของเขาเองเนี่ยอยู่เลนที่สอง
จู่นะฮะมีท่อนเหล็กหล่นลงมาใส่รถอย่างแรง
ตกใจเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนฟ้าแลบฟ้าผ่าใส่เลย

เอียงศีรษะหลบไปฝั่งประตูคนขับได้ทัน
ไปฟังเสียงเขาเล่าอีกทีหนึ่งฮะ ผมเอียงศีรษะลงลักษณะนี้ครับ แล้วปลายเหล็กหรือว่าปลายท่อนเหล็กตอนนั้น
ก็เสียบที่ตรงนี้ฮะชนปึ้งก็กระเด็นขึ้นข้างบนนะ

เฉียวศีรษะ โดนเลยฮะไม่ใช่เฉียวมันโดนแต่ว่ามันโดน มันโดนไม่มาก

แล้วผมก็เบรกดึงรถเข้าด้านขวา
ตอนนั้นนะคะพี่อาการตอนที่เราโดนรู้สึกยังไงมึนไหมหรือยังไงมึนฮะ
แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดที่บริเวณศีรษะและลำคอ
แล้วก็ได้ลงรถไปแล้วก็มีคนขับรถเคนเขาขึ้นมาบอกว่า
เขาเดินมาถามว่าเป็นอะไรไหมครับเหล็กไหลเหรอ
ผมไม่รู้หรอกครับว่าเหล็กไหลหรือเปล่าเพราะว่า
แต่มันตกลงมาทับรถผมเนี่ย ทำยังไงกัน
ทำไมถึงไม่วางกลวยทำไมถึงไม่กำหนดเขตความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ครับ
ทีนี้ ก็เลยเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเหล็กไหลเพราะว่าน้ำหนักเหล็กมันเยอะ ครับ
ตอนนั้นกระจก เต็มท่วมตัวครับผม
ยังใส่ชุดเครื่องแบบอยู่เลยก็โดนเข้ามาข้างใน
หลังจากนั้นก็ลงไปก็ไม่มีใครเรียกรถพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะมาอำนวยความสะดวก
หรือว่าเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดอุบัติเหตุซ้อนอะไรอย่างนี้ก็ไม่มี
แม่ก็ช่างมาถามนะแต่ก็ไม่ได้มีจะช่วยอะไร
เหล็กไหลเหรอ ไม่ไหลมั้งฮะหล่นมาทับสักขนาดนั้นนะ
ซึ่งเจ้าของรถเขาก็เชื่อนะว่าที่รอดมาได้อาจจะเป็นเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเซา
คือเขาศรัทธาแล้วก็ห้อยคอไว้ตลอดเวลานะครับ
ตรวจสอบท่อเหล็กแล้วพบว่าน้ำหนักถึงสองร้อยกิโลกรัมนะคุณผู้ชม
จากนั้นพอเกิดเหตุกู้ภัยก็เข้าไปช่วยอันนี้วันที่เกิดเหตุก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์เองก็ไม่เชื่อว่าโอ้โหทำไมถึงรอดมาได้ครับ
แต่ก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลแล้วก็มอบกระเช้าให้กับคนเจ็บแล้วก็มอบเงินให้ด้วย หนึ่งพัน บาท
ขณะที่ประกันรถยนต์คันนี้เป็นประกันชั้นสามวงเงินประกันในการซ่อมแซมรถเพียง หนึ่งแสนสองพัน บาทครับ
ซึ่งไม่พอในการซ่อมแน่นอนนะฮะเนื่องจากว่าช่างซ่อมประเมินไว้อยู่ที่ สองแสนหนึ่งพัน บาท ก็แน่นอนคนขับก็ต้องเดือดร้อนนะฮะ
แล้วก็ยังต้องจ่ายค่าที่จอดรถระหว่างยังมีคดีความตอนนี้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ
ไปฟังเสียงของทางด้านของคนที่ประสบเหตุอีกทีหนึ่งนะครับ
ในใจจริงของผมเลยนะผมไม่อยากได้รถกลับคืนมาแล้วผมอยากให้เขา ชดใช้ค่าเสียหายในครั้งนี้ในการหารถกลับมาให้ผมแล้วก็เยียวยา ในสิ่งที่ผมขาดประโยชน์ไปบ้าง นะครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดได้รับผิดชอบตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากไปถึงการทำงานของเขาเลย ว่าสิ่งที่ วันนี้ทำไมต้องมาร้องสื่อทำไมถึงต้องหวังพึ่งพาโซเชียล
เพราะว่าเรื่องของผมมันค่อนข้างเงียบ แล้วก็ไม่ได้ตีแผ่ ซึ่งคนในขณะเดียวกันเขาก็ยังทำงาน และคนก็ยังใช้รถใช้ถนนอยู่ ซึ่งน่าเป็นห่วงมากๆ
อย่าให้เรื่องเงียบคุณผู้ชมนะรถเนี่ยสภาพแบบนี้จะซ่อมมันก็ลำบากแล้ว
เขาอยากได้รถชดใช้กลับคืนมาแล้วก็อยากให้การเกิดเหตุครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์
เตือนภัยให้กับคนอื่นอื่นแล้วก็วันพรุ่งนี้จะไปแจ้งความที่
สนบางนาดำเนินคดีกับคู่กรณีเป็นคดีอาญาด้วยในข้อหาประมาท
ทำให้ผู้อื่นนั้นเสียทรัพย์สินนั่นเองนะครับ